มันมันจะปล่อยกามเราเวียน

ช่วยเล่าทำไมเราจึงซื้อปูดำมาปล่อยครับ
ก็คิดว่ามันน่าจะดีกว่า
ถ้าเกิดว่ามีปูตัวเล็กเพิ่มขึ้นใน

เราโดยปกติในโซนนี้หรือโซนไทยโซนในคลองหาดนพรัตน์หรือว่า
โซนบางโซนมันก็เริ่มน้อยลง มันก็เริ่มน้อยลงแล้วก็อีกอย่าง
มันก็คิดว่ามัน ยังไงดีอะ มันก็เป็นการทำบุญนะเนาะ
มันก็เป็นการทำบุญมันก็เราได้ทำมาหากินกับเขา
เราได้กินกับเขา มีตังค์ให้ลูกค้ากิน อ่า
ได้ช่วยในญาติญาติพี่น้องของเขาบ้างให้มันได้เติบได้โต
บางตัวก็เป็นปูตัวเมีย หลายๆตัวคือเป็นปูตัวเมีย
และก็หลายๆตัวก็เป็นปูไข่ ที่มันยังมีไข่อยู่ปั๊บเราก็
เหมือนที่บอกก็คือเราปล่อยสิบเราก็ได้พันอยู่แล้วแหละอ่า
ครับผมมันอาจจะได้มากได้น้อยเราก็แล้วแต่มันเป็นโอกาสที่สองของสัตว์
ใครๆก็อยากมีโอกาสที่สองนี่ถ้าเราสะดวกที่จะให้ได้ก็ควรจะให้
ประมาณนั้นครับผม ที่จริงแล้วเกือบทุกๆสองสามเดือน เราทำอย่างนี้อยู่บ่อยไหมครับ
ก็มีโพสต์บ้างไม่โพสต์บ้างแต่บางทีก็ช่วงนี้มันจะมีนักศึกษาฝึกงานมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่บางทีก็อยากให้เขาคิดในแนวเดียวกันว่าอืม
เราอยู่กับธรรมชาติเราก็ควรจะช่วยดูแลเขา ระยะเวลานี้นานเท่าไหร่แล้วที่ทำอยู่
คิดว่าประมาณประมาณนะประมาณประมาณหกถึงแปดปีแหละก็คือทำมาตั้งแต่ตอนเริ่มทำทัวร์เลยแหละ
ว่าเราก็เห็นอยู่ประมาณนั้นบางที ชาวประมงเขาได้มามันก็เขาก็เลือกไม่ได้เนาะ
มีทั้งปูไข่ทั้งปูไม่ไข่ แล้วก็บางทีก็จะปล่อยไปมันก็จะตายแล้ว อืม
เราก็ต้องเอามากินเอามาขาย แต่บางทีถ้าเกิดว่าช่วยกระตุกจิตสำนึกของคนซื้อ
คนก็เริ่มจับมาขายน้อยลงที่เป็นปูไข่เขาจะทิ้งไปเอง
อยากฝากข้อคิดอะไรถึงสังคมบ้างครับ อ่า
ไม่อยากจะฝากเยอะเท่าไหร่เพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าลักษณะไหน
ว่าอะไรที่มันมันโอเคหรือมันไม่โอเค แต่เพียงแค่ว่า
กับธรรมชาติถ้าเราอยู่กับเขาเราก็ต้องดูแลเขา
และมันจะให้กลับอ่าแต่ถ้าเราไม่ดูแลเขา

ถ้าเราช่วยเขาธรรมชาติ เขาก็ช่วยเรากลับ
ในทางไหน บางคนที่มาแป๊บเดียวอาจจะไม่รู้
แต่คนที่ทำงานกับทะเล คุณจะมี feel คุณจะรู้สึกได้เองว่า
เวลาคุณช่วยเก็บขยะ เวลาคุณช่วยผูกทุ่น
เวลาคุณช่วยเกี่ยวกับว่าเคลียร์หลาย ๆ อย่าง
ชายหาดที่ก้อนหินอะไรแล้วแต่ปั๊บ คุณทำงานกับทะเล
แล้วคุณจะรู้ว่าบางบางอย่างมันจะเหมือนกับว่าทะเลช่วยเรากลับอีกทีหนึ่ง ได้มันเหยียบตู้ตู้เก็บเหยียบต้องนิ้ว
เลย มันไม่ขึ้นอะ